ผู้โพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้นผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
ต้องการให้คนขับรถคันนี้ออกมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ทีมข่าวก็ติดต่อไปยังผู้โพสต์แล้วก็ไปดูจุดเกิดเหตุในซอยสุขุมวิทสามสิบ
ไปพบเจ้าของสุนัขเขาบอกว่า
คือภาพวงจรปิดได้มาจากคอนโดที่กำลังก่อสร้างอยู่ในซอยไปขอคลิปนี้มาครับ
ซึ่งทันทีที่เห็นภาพโอ้โหรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะว่าไม่คิดว่าสุนัขต้องมาตายแบบนี้ถูกรถทับในซอยบ้านนะครับ
เจ้าของเขาก็บอกว่าสุนัขตัวนี้ชื่อเจ้ามอมแมมหรือว่าเจ้าหนูเห่า
ปกติแล้วทุกเย็นจะปล่อยออกมาให้เดินในซอยออกไปวิ่งหน้าบ้าน
ซึ่งวันที่เกิดเหตุแม่บ้านก็ได้ยินเสียงรถยนต์ก็เลยออกไปดู
พบว่าเจ้ามอมแมมนั้นถูกรถทับคอหักตายไปแล้ว
วัยวะข้างในก็บอบช้ำก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ก็ไม่สามารถจะยื้อชีวิตเอาไว้ได้นะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเรารับไม่ได้เพราะว่าเมื่อขับรถมาถึงก้นซอยแล้ว
มันเป็นซอยเป็นซอยมันก็ไม่ได้ซอยใหญ่อะไรนะครับ
กลับรถก็ยังกลับไม่ได้เลยนะครับ
ก็ถอยหลังออกเนี่ยขับด้วยความเร็วมาก
เรารู้สึกว่าถ้าดูใครดูจากคลิปก็จะเห็นเลยว่า
เขาคงมีคงหงุดหงิดแล้วก็อารมณ์เสียจากการที่ขับรถแล้วหลงซอยอย่างนี้ครับ
นอกจากนี้นะฮะช่วงที่เกิดเหตุก็มีประชาชนเขาจำทะเบียนได้
บอกว่าเอ๊ะรถคันนี้นะเป็นแผ่นป้ายทะเบียนสีขาวฟ้าครับ
ตัวหนังสือสีขาวแผ่นป้ายทะเบียนคือสีฟ้าฟ้ารถสีดำ
ซึ่งประชาชนคนนี้สังเกตเห็นในจังหวะที่รถเนี่ยถอยไปทับเจ้ามอมแมมพอดี
คนขับหยุดแป๊บนึงแต่ไม่ลงถอยต่อเขาก็เลยวิ่งออกไปดู
แล้วคนขับก็ออกจากซอยไปเลยครับ คนเล่าเหตุการณ์ว่า
จริงเขาก็หยุดนะหยุดหยุดอยู่สักพักหนึ่งอะ
ก่อนที่เขาจะตัดสินใจขับออกหนีออกไปอะนะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่ทาง
เพราะบ้านเราก็พยายามจะวิ่งตามรถแล้วเขาก็หนีออกไป คือเขาไม่ได้คิดว่าจะลงมาคุยกันว่า
จะมาขอโทษหรือจะมาขอดูน้องว่าเป็นอะไรหรือไม่นะครับ
ผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันรับไม่ได้ และเราต้องการให้เกิดความเป็นธรรมกับสุนัขที่เสียชีวิตไป
เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องการให้สุนัขเราตายไปแบบสำหรับคนที่ขับรถด้วยความประมาทเลินเล่อและใช้อารมณ์
คือจริงแล้วเนี่ยถ้าขับมาในซอยที่อยู่อาศัยแบบนี้เนี่ยเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าไม่ควรใช้ความเร็ว
เพราะมันเป็นย่านที่พักอาศัยอาจจะมีเด็กอาจจะมีคนอยู่แถวนั้น ใช่นะครับ
เบื้องต้นนะฮะหลังเกิดเหตุในวันเดียวกันเจ้าของสุนัขก็เดินทางไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สน.ทองหล่อเพื่อให้ตำรวจเร่งตรวจสอบทะเบียนและติดตามคนขับมาดำเนินคดี
และคนในบ้านก็ช่วยกันนำเจ้ามอมแมมไปฝังไว้แล้วที่หลังบ้านนะเขาเลี้ยงกันมา สิบหก ปีอะน้องมิ้นนะ
ซึ่งคนในบ้านก็ยังคิดถึงแล้วก็รักเจ้ามอมแมมมากก็ฝากไว้ถ้าใครทราบเบาะแสก็แจ้งไว้ที่สอนอทองหล่อนะครับ
ผมมีอีกหนึ่งเหตุการณ์มาให้คุณผู้ชมได้ดูนี่ที่จังหวัดเชียงรายมีคนไปโพสต์เอาไว้คุณผู้ชม
คือจริงจริงแล้วสุนัขตัวเนี้ยมันอยู่ในพื้นที่ของฝั่งประเทศลาวครับเจ้าของเป็นผู้หญิงแต่พูดไทยได้เขาบอกว่าเนี่ย
หมาตัวนี้ชื่อปีโป้ไม่รู้ใครไปทำมันตาเจ็บทั้งสองข้างจนลูกตามันอะ
ทะลักออกมาข้างนอกมันมองไม่เห็นเขาบอกว่า
มันทำไปทำมันทำไมอะมันไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ
ทีมข่าวก็ติดต่อไปยังหญิงสาวเจ้าของโพสต์ซึ่งเป็นเจ้าของสุนัขก็บอกว่าเธอเชื่อว่าคนร้ายที่ทำเนี่ย
น่าจะเป็นคนที่สนิทใกล้ชิดกับเธอนะครับซึ่งหลังจากเธอโพสต์เรื่องราวนี้ไปแล้วเนี่ย
มีคนเข้าไปแสดงความเห็นใจแล้วก็ช่วยโอนเงินเพื่อพาน้องหมาไปรักษา ประมาณสักสองหมื่นกว่าบาท
เธอก็เลยพาน้องหมาข้ามจากฝั่งลาวมาฝั่งไทยมารักษาอยู่ที่เชียงบราย
ซึ่งแพทย์ก็ต้องมีการตัดดวงตาของเจ้าปิโป้ออกทั้งสองข้าง เมื่อวานเนี่ยก็ฟื้นและกินอาหารได้
แต่ว่าตอนนี้ก็คือจะมองไม่เห็นอีกต่อไปเลยนะครับแล้วก็ต้องมีการให้เจ้าของนั้นดูแลอย่างใกล้ชิดต่อไป
สาวลาวคนนี้ฝากขอบคุณทุกคนที่บริจาคเงินแล้วก็ไปช่วยเหลือน้องหมาของเธอก็คือเจ้าปีโป้นะครับ